บทพิสูจน์
เจ้าสโมสรอาเซียนแห่งลุ่มแม่น้ำโขง
ไทยรัฐทีวีร่วมกับโตโยต้า

ฟุตบอลโตโยต้าแม่โขงคลับแชมเปี้ยนชิพรอบชิงชนะเลิศ

ระหว่างบุรีรัมยูไนเต็ดจากประเทศไทย
พบเบิงเกดอังกอร์จากประเทศกัมพูชา